มีอดีตตำรวจนะคะเสียชีวิต
คือถูกฆาตกรรมอยู่ในห้องพักของตัวเอง

แล้วกลุ่มคนที่วางแผนในการฆาตกรรมเขาเนี่ย
เป็นคนใกล้ชิดหมดเลยตัวตั้งตัวตีคือใครรู้ไหมคะ
เมียน้อยคนที่สาม ครับ แล้วก็เป็นลูกสาวของเมียน้อย
เป็นลูกเขยเป็นเยาวชนชายอีกหนึ่งคน
แล้วก็เป็นมือฆ่า ย้ำนะเมียน้อยคนที่สาม
คนที่สาม แสดงว่ามีน้อยมีเมียน้อยมาก่อนหน้านี้แล้วอีกสองคน
ถูกนะฮะตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็นำตัวผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
ที่จับมาได้แล้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าจ่าสิบตำรวจ
วีรชัยจีรันดรวัยหกสิบห้าปีอดีตตำรวจ
โดยอย่างที่บอกไปผู้ต้องหาเนี่ย
คนแรกเลยคือเมียน้อยคนที่สามของผู้ตาย
ชื่อว่านางสาวพรเพลพยาบาลอายุห้าสิบเอ็ดปี
คนที่สองคือลูกสาวของเมียน้อยค่ะ
นางสาวนันทวันศรีสุราอายุสิบเก้าปี

ไม่ได้เกิดจากอดีตตำรวจคนนี้
คนที่สามคือลูกเขยค่ะนายปฏิพันธ์อ่อนจิ๋วอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนที่สี่คือนายตั้มเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
พาสี่คนนี้ไปทำแผนที่ห้องเช่าจุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่ตำบลนครปฐมเห็นชาวบ้านไหมคะ
มุงดูกันเยอะมากแล้วก็ตะโกนทั้งด่าทอทั้งสาบแช่ง
คือด่าเหมือนกับว่าทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคน
เขาอุตส่าห์เลี้ยงดูให้เงินดูแล
ทำไมยังไปฆ่าเขาอีกชาวบ้านที่กลด่ากันเยอะมาก
ครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
สอบสวนนางสาวพรเพลเมียน้อยคนที่สามของผู้ตาย
และคนที่เป็นคนพบศพคนแรกเนี่ย
ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยคือให้การมีพิรุษ
สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุและช่วงเวลา
คือเขาบอกว่าเจอศพตอนประมาณสักเที่ยงคืนกว่าอืม
แต่พอไปตรวจสอบสภาพศพจริงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าศพน่าจะเสียชีวิตช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงกว่า
มันไม่ตรงกันไงก็แปลว่ามีพิรุธแล้ว
ก็เลยเค้นสอบอย่างหนักทีนี้จังหวะที่เค้นสอบกันอยู่
บอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้ตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหานายปฏิพาณ
นายปฏิพันธ์คือลูกเขยของเมียน้อยนะ
มาหานายปฏิพาณเพื่อขอให้นายปฏิพาณ
ไปช่วยเคลียร์ปัญหาของตัวเองกับกลุ่มคู่อริหน่อย

ไปถึงปุ๊บนายปฏิพาณนั่งกินหมูกระทะอยู่กับนางสาวพรเพล
ก็คือเมียน้อยแล้วก็นางสาวนันทวัน

คนนั่งกินหมูกระทะกันอยู่และมีนายเอกอีกหนึ่งคนด้วย
ทั้งหมดขออนุญาตใช้คำนี้ชักชวนกันไปทำร้ายผู้ตายค่ะ

แลกกับการช่วยเคลียร์ปัญหาให้กับคู่กรณีคู่อริของเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปี

คือสามคนกับนายเอกวางแผนจะฆ่าอยู่แล้ว

เยาวชนสิบเจ็ดปีเนี่ยมาหานายปฏิพันธ์พอดี
จะให้ไปเคลียร์กับคู่อริให้
ก็เลยเอ้าไหนก็มาแล้วก็ไปด้วยกันก่อนละกัน

ก็ตกลงปลงใจใช่ตกลงปลงใจกันไปหมดเลยห้าคนหัวค่ำวันนั้น
หลังจากกินหมูกระทะกันอิ่มน้ำเรียบร้อยแล้ว
เริ่มลงมือเลยไปเคาะประตูห้องพักผู้ตาย
โดยคนเปิดประตูก็คือนางสาวพรเพลเมียน้อยคนที่สามนี่แหละค่ะ

พอเปิดประตูปุ๊บนายตั้มวิ่งเข้าไปนายตั้มคือเยาวชนนะ
วิ่งเข้าไปชกจนผู้ตายล้มลง
นายเอกเอาขวดน้ำหวานที่เป็นขวดแก้วอะค่ะ

เอาอีกบล็อกทุ่มซ้ำลงไปที่หัวอีกจนผู้ตายแน่นิ่ง

ไปเอาผ้าขนหนูมารัดคอผู้ตายจนมั่นใจว่าตายจริง
จากนั้นนายเอกคนนี้ยังไปขโมยทรัพย์สินของผู้ตายอีกด้วย
สุดท้ายแล้วยอมจำนวนต่อคำสารภาพของผู้ร่วมก่อเหตุและหลักฐานทั้งหมด
นางสาวพรเพลเมียน้อยคนที่สามยอมรับสารภาพค่ะ
บอกว่าคบหากับผู้ตายมากว่าสิบปีแล้ว
ปีเหรอ สิบปีค่ะมากกว่าสิบปีนะคะ
เช่าห้องพักที่เกิดเหตุนี่แหละอยู่กันมา
แต่เพิ่งจะเช่าห้องพักนี้ได้เดือนเดียว ครับ
ทุกสองทุ่มผู้ตายจะขี่มอเตอร์ไซค์มานอนค้างกับเธอทุกวัน
จากนั้นแปดโมงเช้าผู้ตายจะขี่รถกลับบ้านตัวเองที่
ในตัวเมืองนครปฐม ถามว่าคบกันมาตั้งสิบกว่าปี ครับ
ก็ยอมเป็นน้ำใต้ศอกเขามาตั้งสิบกว่าปี
แล้วทำไมเกิดอะไรทำไมถึงต้องมาฆ่ากันแบบนี้
เธอบอกว่าผู้ตายชอบดูถูกเหยียดหยามเธอ
ชอบด่าชอบว่าชอบทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง
เธอถูกข่มเหงทั้งร่างกายและจิตใจ
ลูกสาวกับลูกเขยก็โดนข่มเหงใจเหมือนกัน
จนสุดท้ายคุยกันว่าไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วเลยตัดสินใจร่วมมือกันวางแผนฆ่า
แล้วว่าจ้างนายเอกไปห้าหมื่นบาท
ตอนนี้นายเอกเนี่ยยังไม่ถูกจับตัวนะคะยังหนีอยู่

คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ผู้ต้องหาอีกคนมือฆ่าคนสำคัญ
อยู่ระหว่างหลบหนีมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ

แล้วก็ชวนลูกชวนคนอื่นมาร่วมกันฆ่าอีก
แล้วดูจากอายุแต่ละคน สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยังเด็กอยู่เลย
ครับนะฮะจิตใจนะฮะ